มีคลิปคลิปหนึ่งตอนนี้โลกออนไลน์แชร์กันเยอะ
คือหลายคนเห็นด้วยมากกับมาตรการดื่มแล้วขับจับยึดรถ
รถกันมาได้เยอะมากเลยใช่ไหมที่เราอ่านสถิติไปเมื่อเช้านะคะ
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึง
ค่ะเขาก็โดนยึดรถมอเตอร์ไซค์ไปแหละเพราะว่าดื่มแล้วขับอะเนาะ
จังหวะวันเล่นน้ำอะเดินเดินไปเฮ้ย รถเรา

แล้วคนที่ขี่อยู่เป็นใครก็ไม่รู้
เขาก็เลยเข้าไปเจรจาคุณผู้ชมว่ารถรถเขาออกมาได้ไง
ผมก็พูดดีๆนะเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลย ผมแค่ถามว่าใครเอามา เหมือนกันเขานี่แหละ
เขาขอโทษได้ไหมอะเขาวันนี้วันสงการ

เลยโทรหาพี่เขาเขาก็เลยเอารถในคอกมาให้เรายืม

เขาบอกหมดแล้วเหตุผลก็แค่ขอยืมวันเดียวอะ

คือคลิปนี้ถูกโพสต์ในเพจพัทยารู้ยังค่ะ

ผมแค่อยากรู้ว่ารถอยู่ในคอกแล้วมันออกมาได้ยังไง
อยากรู้คนขับมาเขาบอกรถเขา
เขาบอกว่าเขารู้จักตำรวจเลยเอาออกมาขับได้

ผมแค่อยากรู้ว่าเอามาจากไหนยังไง
เขาบอกว่าก็นี่มันรถเขาปล่อยเขาไป

เขาบอกใครเจอช่วยตามให้หน่อยนะปรึกษาตำรวจด้วย
ตอนนี้รถอยู่แถวนาเกลือแล้วก็ลงเบอร์โทรเอาไว้ค่ะ

แล้วมีผู้หญิงสองสาวอยู่ในอาการเมาขับมา

มันออกมาได้ยังไงก็ตำรวจยึดรถเข้าไปแล้วเนี่ย

ก็วันนี้มันวันสงการไงเขาไม่มีรถ
เขาเลยโทรหาพี่พี่ที่ว่าคือตำรวจ
พี่เขาก็ให้รถมาแต่มันเป็นรถในคอก
คือสรุปแล้วก็คือเขาอยากรู้ว่าได้รถมายังไง
ผู้หญิงตอบว่าพี่ตำรวจให้ยืมมา

ค่อยไปเอาพรุ่งนี้ไปถ่ายคืนแล้วกัน
เพราะถ้าเอารถไปยังไงตำรวจก็จับอีก
คืองงอะประเด็นที่เขาอยากรู้คือ
ก็มันอยู่ในคอกแล้วคุณมีสิทธิ์อะไร
เอารถของเขาที่ถูกยึดออกมาใช้
ชมคลิปนี้ ห้าหมื่นสี่พัน ครั้งแล้วนะคะ

แล้วเดี๋ยวตำรวจที่ยึดรถเขา
แล้วก็เอาออกมาเนี่ยต้องมาชี้แจงด้วยว่า
เอารถออกมาให้คนอื่นขี่ได้ยังไง

ผมเห็นบางคนเป็นเมียตำรวจนี่ในคอมเมนต์นะ
เห็นเมียตำรวจบางคนอุ้ยขี่รถใหม่ป้ายแดงเลย